นาฬิกาสี่สิบหกนาที
เหลือเวลาสามชั่วโมงกว่า
สารรัฐมนูลนัดวินิจฉัย
เรื่องปมแปดปีของพลเอกประยุทธ์
แต่คิดว่าน่าจะตรงเวลาล่ะครับ

ประเด็นแปดปีของพลเอกประยุทธ์
เราควรจะ รับรู้เพิ่มเติมในแง่ประเด็นไหนบ้างครับ
เพราะจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ย
ก่อนจะถึงหน้าวันนี้
ในทุกแง่มุมมีการนำเสนอข่าวมาอย่างต่อเนื่องแล้วทั้งนั้น
เหตุผลเพราะอะไรล่ะครับ เพราะเป็นประเด็นที่คนสนใจกันมาก
ในจำนวนเรื่องที่ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูลวินิจฉัยก่อนหน้านี้มาทั้งหมด
ผมคิดว่าเรื่องนี้คนติดตามสนใจมากที่สุด
พอคนติดตามสนใจมากที่สุดสื่อก็ทำหน้าที่ของเขา
ก่อนหน้านี้ก็จะไป หยิบแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นมานำเสนอ
ฉะนั้น อีกสามชั่วโมงที่จะถึง ผมจะสรุปว่าประเด็นที่เขานำเสนอกันมา
และเราควรจะต้องตามเนี่ย ประเด็นอะไรบ้าง
แน่นอนหนึ่ง รอดหรือไม่รอด นี่เป็นคำถามข้อใหญ่
ใครก็ถามกัน ว่ารอดหรือไม่รอด คำถามย่อยลงมาถ้ารอดรอดเพราะอะไร
ถ้าไม่รอดรอดเพราะอะไร ก็ไปเปิดกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วยกัน
ดูกัน ว่า สารจะวินิจฉัยยังไง
แล้วที่ผ่านมาเนี่ย รายการประเภททอล์กทั้งหลายเนี่ย
เขาก็เชิญทั้งฝ่ายที่เห็นด้วย ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
ฝ่ายต่อต้านฝ่ายที่เห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์
มาออกรายการกันช้ำไปหมด
คนที่มาออกรายการทั้งสองฝ่ายก็เหมือนกัน
เขาก็ยกเหตุผลว่าเขาเห็นว่าควรจะไม่รอดเนี่ยเพราะอะไร
ที่ควรจะรอดเนี่ยเพราะอะไร
ก็เอาเหตุผลมา มาสู้กัน

แต่ที่ผมคิดว่า ประชาชนคนกลางๆอย่างเราเนี่ยงงที่สุด
ก็คือว่าเรื่องที่เขาเอามาถกมาเถียงนั้นเนี่ย
เป็นเรื่องของกฎหมายรัฐมนูล
ที่คณะกรรมการกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญร่างกันออกมา

งงว่าเอ๊ะทำไมเขาเขียนกฎหมายให้มันย้อนแย้งกันเอง

ระหว่างมาตรานั้นกับมาตรานี้ทำไมเขียนให้ขัดกันเอง
ทำไมไม่เขียนให้อ่านแล้วเข้าใจตรงกันอย่างชัดเจน
นี่คือสิ่งที่ประชาชนงง

มันก็นำไปสู่สิ่งที่ปรากฏ เป็นปัจจุบัน ตลอดมาและณขณะนี้คือ

อ่านกฎหมายรัฐมนูลแล้วเนี่ย

ทางหนึ่งบอกไม่รอดเพราะเขานับควรจะนับตั้งแต่ปีห้าเจ็ด

ต้องนับตามที่รัฐมนูลประกาศใหม่บังคับใช้

คุณเขียนรัฐมนูลยังไงครับเนี่ย
ถึงทำให้คนอ่านคนละมาตราเนี่ยตีความไปคนละทิศคนละทาง

ต่อให้สารรัฐมนูลวินิจฉัยออกมาวันนี้
ไม่ว่าวินิจฉัยออกมาทางหนึ่งทางใด
คนที่เชื่อตรงกันข้ามกับที่สารรัฐมนูลวินิจฉัยเนี่ย
เขาก็ยังเชื่อของเขาอยู่อย่างนั้น
น่าเห็นใจตุลาการศาลรัฐมนูลที่สุด

ต้องอธิบายให้ชัดเจนชัดแจ้งว่า
วินิจฉัยอย่างนี้แล้วให้คนคล้อยตาม

เพราะสิ่งที่รัฐมนูลกำหนดเนี่ยมันย้อนแย้ง
แล้วเขาเชื่อของเขาอย่างนั้นแต่ละฝ่าย
เขาเชื่อสุจริตใจว่า เขาคิดถูก

อีกฝ่ายหนึ่งเชื่อรัฐมนูลมาตรานี้
มันจะต้องทำยังไงกันล่ะครับเนี่ย

ตั้งแต่รับเรื่อง วินิจฉัย เรื่องนั้นเรื่องนี้มา
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สารรัฐมนูลเวียนหัวมากที่สุด
เครียดมากที่สุดเชื่อผมเถอะ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่คนเขาสนใจ
แล้วก็มันมีการย้อนแย้งกันในเรื่องรัฐมนูล
ส่วนประเด็นที่ว่า ถ้ารอดแล้วเป็นยังไงไม่รอดเป็นยังไง
อันนี้ก็นำเสนอข้อมูลกันมาจนช้ำแล้ว
ถ้าไม่รอด ถ้ารอดไม่มีปัญหาก็กลับมาทำหน้าที่
แต่เขาก็จะบอกว่าทำหน้าที่ไปถึงตรงไหนยังไง
ทีนี้ประเด็นที่ว่า ถ้าวันนี้

ออกมาว่ารอด กลับมาทำหน้าที่เป็นนายกได้
มันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
อันนี้ยังฟันทงไม่ได้แต่ให้ดูทิศทางข่าว
ดูทิศทางข่าวทิศทางข่าวที่ให้ดูก็คือดูรายงานนี้ครับ
มีรายงานว่า วันนี้เนี่ยจะมีการนัดรวมตัวของกลุ่มต่าง
เช่น กลุ่มทะลุฟ้า กลุ่มราษฎร เขาจะนัดรวมพล
ชี้ชะตาพลเอกประยุทธ์ไปพร้อมๆกันในเวลาบ่ายสองโมง
แล้วถ้าพลเอกประยุทธ์รอด
เขานัดเจอกันวันตอนสี่โมงอีกทีหนึ่ง สอง

ถ้ารอดสี่โมงนัดมาเจอกัน
คุณจตุพร บอกว่าวันที่สามสิบ
นัดหมายกันที่สี่แยกราชประสงค์อีกทีหนึ่ง ตอนห้าโมงเย็น ตอนห้าโมงเย็น
แต่เขายืนยันว่าเขาจะไม่ไปกดดัน ใดต่อสารรัฐมนูลนะ
เอาคำถามที่อยากรู้ต่อมาอีกคือ มีคนลงบนท้องถนนมากน้อยแค่ไหน
ตามที่คุณจตุพรเชิญชวน
แล้วมันจะนำไปสู่สถานการณ์อะไรทางการเมือง
คำถามตัวโตคือจุดติดไหม
นี่คือประเด็นทางการเมือง
ส่วนนักวิเคราะห์ นักวิจารณ์ทั้งหลายเนี่ย
เขาก็วิเคราะห์ออกมาหลายสูตรเช่นว่าถ้ารอด
รอดออกมาแล้วคงไม่อยู่ยาวหรอก
หลังจากนั้นก็ยุบสภา ไม่ต้องปล่อยให้สภา หมดอายุ
ก็คือประมาณเดือนมีนาเมษาถึงจะเลือกตั้งใหม่หรือพฤษภา
ฉะนั้นเขาก็จับตาว่าถ้ารอดมาขอมาทำหน้าที่
ประธานเอเป็กแล้วจะยุบสภานี่เขาวิเคราะห์กันนะไม่ใช่ผมวิเคราะห์
ฟังมาเขาว่าอย่างนี้ แต่ถ้าไม่รอดก็ไม่ต้องพูดถึง
ปิดฉาก แล้วหลังจากนั้นก็จะนำไปสู่กระบวนการ เลือก
นายกรัฐมนตรีคนใหม่อันนี้ก็ทราบกันหมดแล้ว
ว่านายกที่จะมาใหม่เนี่ย ถ้ามาในบัญชี อยู่ในตะกร้าบัญชีรายชื่อ
ที่ส่งมามีใครเหลืออยู่บ้าง ถ้าเลือกกันไม่ได้
สภาก็ยกมือ ลงมติว่าให้เอาคนนอกมา
ถ้าเอาคนนอกมาเขาก็มองไปมองมาก็เป็นบิ๊กป้อมนั่นแหละ
คนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่รู้แต่รัฐธรรมนูลเขียนไว้อย่างนั้น
นี่คือเรื่องที่เป็นประเด็นร้อน
ปิดท้ายเนี่ยที่ผมขีดเส้นใต้ค้างไว้เมื่อวานขอมาต่อเนื่องวันนี้หน่อยเถอะ
เรื่องความเดือดร้อน ของเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่เจอปัญหาน้ำท่วม
ดูหัวข่าวนี้แล้วตกใจครับคาดน้ำท่วมถล่นข้าวนาปี สามพัน ล้านบาท
อันนี้มาจากศูนย์วิจัย มาจากศูนย์วิจัยของธนาคารกสิกรไทยเขา
เขาหยิบเอามาบอกว่า เพื่อให้ราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ชำเรืองมองเรื่องนี้ กันให้มากหน่อย
ความเสียหายที่จะเกิดขึ้น นี่ที่เขาวิเคราะห์เนี่ย
เขายังไม่รวมถึงความเสียหายที่จะน้ำท่วมที่เกิดจากพายุโนรูนะ
เขาวิจัยเขาวิเคราะห์ไว้ก่อนโนรูจะมา
แล้วโนรูมาเนี่ย แน่นอนว่ามันจะเพิ่ม ความเสียหายมากขึ้นอีก
ที่เกี่ยวข้องกับชาวนา ย่อยยับอับปางกันไปหมด
รัฐบาลจะเป็น รักษาการนายกหรือนายกตัวจริงกลับมาก็ตามแต่
ต้องเอาใจใส่เรื่องนี้เป็นพิเศษ
เขาเดือดร้อนกันเยอะจริงครับ
นี่ก็เอามาปิดท้าย รายการขีดเส้นใต้วันนี้ครับ